ตลอดข่าวมาแล้ว
มาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพามาปรับฮวงจุ้ยเรื่องของโต๊ะทำงานกัน
หลายคนทำงานอยู่ที่บ้านมีวิธีการจัดโต๊ะยังไง
ต้องไปถามหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

วันนี้หมอไก่บอกว่าจะมาแนะนำเคล็ดลับในการจัดโต๊ะทำงาน
บางคนบอกว่าทำงานอยู่ที่บ้านจัดได้ไหมคะ
จัดได้แน่นอนค่ะวิธีการจัดฮวงจุ้ยนะคะจริงๆเนี่ยไม่ได้ยากและไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายด้วย

ไม่ต้องเสียตังค์เลยอุปกรณ์ก็น้อย

อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือควรจะสะสางของบางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ตรงโต๊ะทำงาน

ก็คือของที่มีลักษณะเป็นพวกแหลมขม

อ๋อต้นมงต้นไม้ หลายคนชอบซื้อต้นกระบองเพชรเอาไว้ที่โต๊ะทำงานใช่ไหม

บางคนบอกว่ามีเอาไว้มันก็สวยดี

จริงแล้วไม่ควรค่ะเพราะว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยมันก็คือจะมีหนามใช่ไหมคะ

หนามเนี่ยในทางฮวงจุ้ยก็คือหมายถึงว่าอุปสรรคขวากหนามนั่นเอง
คือทำอะไรก็แบบว่าสำเร็จยากมีอุปสรรคต้องเหนื่อยมากก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ

ทิ่มแทงหัวใจด้วยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนโสดวางแล้วก็จะโสดตลอดไป
เฮ้ย ดีนะไม่มีเลย
นี่ขนาดไม่มีนะ น้องใบตองน่ะขนาดไม่มียังโสดนานขนาดนี้เลยฮะ

แต่ว่าจริงแล้วก็คือไม่เหมาะที่จะนำต้นกระบองเพชรไปวางไว้บนโต๊ะ

งานหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะคือความหมายมันไม่ดีแหละหนึ่งถูกไหม

แล้วนอกจากนั้นเราต้องสะสางอะไรทิ้งอีกบ้างคะ
อ่านะคะบางคนเนี่ยวางรูปเทพเจ้าที่เป็นแบบว่าเทพเจ้าที่เป็นแบบว่าลักษณะเหมือนกับว่าถืออาวุธหนัก

อ่าถืออาวุธหนักพวกถือดาบถือง้าวถือมีดนะคะจริงๆไม่ถึงขนาดแบบว่าไม่เป็นมงคลหรอกแต่ว่าไม่ควรเอามาวางเอาไว้ตรงโต๊ะทำงาน

เพราะว่าเหมือนกับว่าพวกมีดดาบหรือว่าง้าวเนี่ยเหมือนกับฟันตัวเราอะ

ใช่ลักษณะก็คือความหมายคล้ายกับตัวกระบองเพชรเลย

ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าให้เราได้กำไรจากลูกค้ามาก

แต่ว่าเราไม่ควรจะเอามาวางไว้บริเวณที่เราทำงาน
ใช่เพราะไม่งั้นก็คือทิ้มแทงตัวเราเอง
หลายคนตอนนี้อยู่บ้านทำงานลองจับโต๊ะที่บ้านดูว่าถ้ามีรูปเทพเจ้าแบบนี้ก็ย้ายไปไว้มุมอื่นก่อนเองใช่ไหม

แล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะที่ไม่เป็นมงคลตอนนี้

แล้วถ้าเกิดคุณชนะเขาวางกระจกไว้อะคะ

เห็นหน้าตัวเองทุกวันมันก็จะน่ากลัวนิดหนึ่งฮะจะ บ้าเหรอ ค่ะ
คือเป็นรูปของสัตว์รวมไปถึงกระจกด้วยที่บอกว่าน่ากลัวนี่ไม่ได้หมายถึงคุณชนะน่ากลัวนะคะ

กระจกไงวางเอาไว้ไม่ได้ทำไมอะคะ
บางคนเนี่ยเหมือนกับว่าชอบวางกระจกไว้

โต๊ะสาวจะมีอยู่แล้วกระจก

คือความหมายของมันเนี่ยหมายถึงการเพิ่ม
ก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยวางกระจกเอาไว้บนโต๊ะทำงาน
ก็คือหมายถึงว่าเราจะมีงานเพิ่ม สะท้อน
ถ้าใครแบบว่าชอบงานเยอะเนี่ยวางก็ได้แต่จริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ชอบงานเยอะเนาะ
มันหนักเพราะฉะนั้นก็อาจจะเก็บไปก็ได้เก็บไว้ใต้โต๊ะ พับไว้ก่อนเก็บซ่อนไว้จะใช้ค่อยหยิบขึ้นมา
ตั้งวางทิ้งไว้เพราะไม่งั้นคุณอาจตกใจตัวเองได้

ทุกวันนี้ในห้องน้ำผมเนี่ยเอากระจกออกหมดแล้ว

กลัวเดี๋ยวเวลาตอนกลางคืนมาเข้าห้องน้ำตกใจ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างหรือว่ามีวิธียังไงที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำงานในการจัดโต๊ะบ้างคะ
นะคะโต๊ะทำงานที่ดีเนี่ยควรจะโล่งแล้วก็สว่างนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าโต๊ะทำงานที่แบบว่ามีอะไรมากมายอิเละเขขาเนี่ย
ก็หมายความว่าหนทางในการทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยราบลื่น

ใช่ค่ะให้มันโล่งก็คือหมายถึงว่าลาบลื่นไม่มีอุปสรรคนะ

ก็ได้เหมือนกันถ้าสมมติว่า ใช่ถ้าสมมติว่าโต๊ะใครที่มันอาจจะมืดมุมมืดไฟมันไม่ค่อยมีเนี่ยก็อาจจะเป็นซื้อโคมไฟมาวาง ก็ได้ ได้เหรอคะ มาตั้งไว้
ก็ได้แบบนี้คือสว่างแล้วก็โล่งนะคะแล้วเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์อย่างนี้มีความหมายไหมคะเกี่ยวกับโต๊ะทำงาน

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่เราอยู่ผูกพันอยู่ประจำเนี่ยมันย่อมมีผลกับตัวเรา
โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเอาไว้ทำงานทำมาหากินเลย

เราก็ควรจะตั้งสีหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เป็นสีที่มงคล

ถ้าสมมติว่าใครที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะให้เน้นเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียว

ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหทั้งจอเป็นสีแดงหมดเลย

เราอาจจะตาเราอาจจะมีปัญหานะคะอาจจะเป็นพวกลูกกุหลาบสีแดงก็ได้
ก็คือเน้นโทนสีแดงโทนสีเขียวแต่เป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ

ถ้าสมมติว่าเป็นวันจันทร์ให้เน้นพวกสีขาวเหลืองครีม

คนที่เกิดในวันอังคารให้ใช้เป็นสีออกชมพูส้มสีแสดก็ได้ค่ะ

เน้นเป็นสีเทาหรือว่าสีเขียวสีบรอนพวกนี้ดีมาก

ให้เน้นเป็นสีส้มนะคะสีส้มหรือว่าสีแดง

วันศุกร์ให้ใช้เป็นพวกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินก็ได้นะคะ

ก็ได้เหมือนกันและสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ
ให้เน้นเป็นพวกสีฟ้าน้ำเงินหรือว่าม่วง

ก็แต่ละวันก็นำไปปรับใช้กันได้อย่างที่บอกแล้วเน้นโทนสีไปนะคะ
แล้วเวลาเราทำงานเราควรมีตำแหน่งในการนั่งไหมคะ

เราควรจะนั่งทำงานในตำแหน่งของตำแหน่งโชคลาภ

ให้เราสังเกตจากประตูทางเข้าห้องของเราก่อนนะคะ
ก็คือตำแหน่งโชคลาภหมายถึงว่าตำแหน่งที่อยู่ทะแยงมุมกับประตูของเรา
สมมุติว่าประตูเราอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ
ตำแหน่งโชคลาภก็คือจะอยู่ทางด้านขวาเยื้องกันไป

ถูกต้องถูกต้องนะคะถ้าสมมติว่าประตูห้องใครเนี่ยอาจจะอยู่ตรงกลาง

ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยตำแหน่งโชคลาภก็จะมีสองทาง

แต่ถ้าประตูมันอยู่ตรงกลางเป็นยังไงนะมีภาพให้ดู

ดูนะคะถ้าเกิดว่าประตูอยู่ตรงกลางห้องก็สามารถทะแยงได้แบบนี้เลย
ตำแหน่งโชคลาภจะอยู่ได้ทั้งมุมซ้ายและมุมขวาเลย

การที่เราเนี่ยนั่งทำงานในตำแหน่งของโชคลาภนะคะก็คือหมายความว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้หนักมาก
ไม่เหมือนกับคนที่ทำงานตรงข้ามกับประตูนี่คืองานจะหนักมาก
ถ้านั่งตรงข้ามแบบตรงอย่างนี้คืองานหนักเลยเหรอคะ?
งานหนักงานเยอะแล้วก็คือชีพจรลงเท้า

อาจจะต้องขยับนิดนึงเนาะแล้วคุณชนะนี่นั่งตรงไหนของห้องคะ
ก็ผมผมนั่งเนี่ยนะฮะผมก็จะนั่งอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าทะเลาะกับแม่แม่แม่เข้าบ้าน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาดูเรื่องของเลิกดีสำหรับการเริ่มต้นความสำเร็จว่าเราจะมีการปรับโต๊ะทำงานช่วงไหนยังไงได้บ้าง
ในเดือนนี้นะคะยังมีเลิกดีอยู่เลิกหนึ่งนะคะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

ใช่ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ชั่วโมงคุณมีเวลาในการจัดโต๊ะหนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าอย่างบางคนเนี่ยอยากจะไปจัดมุมแบบตะเกียก็คืออยากจะไปนั่งในตำแหน่งของโชคลาภก็อาจจะย้ายโต๊ะในวันนี้ก็ได้นะคะค่ะ
คุณอาจจะดูว่าตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็ได้ให้ลงท้ายด้วยเลขเก้าก็ดี
ใช่ค่ะหรือว่าบางคนที่นั่งโต๊ะทำงานแล้วรู้สึกโอเคงานดีอยู่แล้วไม่ค่อยมีอุปสรรคนะคะอยากจะนั่งอยู่ที่เดิม
แต่ว่าตอนที่ตั้งโต๊ะทำงานตอนนี้คืออาจจะไม่เคยดูเลิกมาก่อนนะคะก็ให้ทำการกระแทกโต๊ะนิด

ใช่ กระแทกโต๊ะสมมุติว่าโต๊ะเนี่ยอยู่ใกล้กับกำแพงก็อาจจะ เอามันชนกำแพง นิดนึง ใช่อันนี้ก็ คือถือว่าเกิดเลิกแล้วอ๋อค่ะ ตึ้งไปหนึ่ง อ๋อ

ใช่ค่ะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเลิกแล้วแต่ว่าพอที่เราเอ่อทำเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยขยับปุ๊บให้เราเนี่ยทำงานสักนิดหนึ่ง ให้เราทำงานเอาเลิกเอาใช้สักนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ ว่าพอเราขยับปุ๊บแล้วเราก็ เดินไปเลยอันนี้ ไม่ได้ก็ คือเราต้องทำงานก่อนค่ะ อืม อ๋อ ไปเลย เออ อะ เออ
เหมือนกับได้ใช้งานมาหน่อยทำงานสักนิดนึง
ปรับ โต๊ะเพื่อฮวงจุ้ยแล้วก็งานจะได้เป็นในมุมที่มันเป็นทิศทางเกี่ยวกับนำโชคนำลาภมาให้แล้วก็ทำงานไม่หนักจนเกินไปด้วยแล้วก็ถือว่าถือฤกษ์ดีในการปรับโต๊ะทำงานวันดีก็คือสามสิบเอ็ดมีนาคมช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งใช่ไหม อ่า ใช่

นะก็อยากจะเป็นกำลังใจ นะคะให้ทุกคนนะคะในช่วงนี้มีดาวที่มันมีความรุนแรงอยู่ใกล้ใกล้ใกล้กันมากมันก็เลยทำให้เกิดปัญหารุนแรงเราก็ เลยแบบว่าอาจจะปวดหัวบ้างแต่ละคนนะคะแต่ว่า ค่ะ ค่ะ
อีกไม่นานค่ะประมาณวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ดาวอังคารเนี่ยมันจะมีการย้ายราศีไป
อังคารเขาเรียกว่าเป็นดาวที่มันมีความรุนแรงมาก
เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวอังคารมีการย้ายราศีไปเนี่ย
แน่นอนว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะฟ้าหลังฝนนะมันย่อมดีเสมอ
ใช่แล้วค่ะสู้กันไปนะคุณผู้ชมนะ

การปรับโต๊ะทำงานที่เราทำงานที่บ้านกันได้แบบสุดยอด

ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันนะคะ
ชอบรสชาติไหนยังไงก็อย่าลืมกินร้อนช้อนใครช้อนมันด้วยนะจ๊ะ
หมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ